คุณผู้ชมครับมาดูปัญหาที่เกิดขึ้นอีกแล้ว
แท็กซี่เจ้าถิ่นเมืองพัทยาทะเลาะกับแกรปคาร์
ไปดูคลิปนี้กันเพราะพลเมืองดีเขาถ่ายคลิปไว้ได้นะครับ
เขาหาถูกกฎหมายกูเด้แล้วมึงเป็นใครถูกไหมไอ้เจ้ามึงถูกไหมอะ แล้วมึงอะมึงผิดตั้งแต่สตาร์ทแล้วเลย ป้ายก็ป้ายดำรถมึงเป็นแล้วมึงเป็นใคร ไอ้บัตรของมึงมีอะไรไหมพวกกูทำกันมาเป็นป้าย แล้วมาหาโกงพวกนี้เลย แล้วดูสภาพดิดูแผ่นเท้าแต่เด้แจ็คพาเอาถ่าคอมพิวเตอร์ถูกไหมล่ะ ยรูปแจ็คพาเลยดิ นี่ครับแจ็คพา สารรูปแจ็ค เซเว่นนาวีนะครับ

เหตุการณ์ก็เห็นกลุ่มคนขับแท็กซี่พัทยาประมาณสามคนเนี่ย
ไปล้อมรถเก๋งสีน้ำตาลซึ่งถูกระบุว่าเป็นรถแกรปคาร์นะครับ
แล้วก็คนขับแท็กซี่พยายามไปเคาะกระจก
ให้คนในรถเก๋งออกมาคนในรถเก๋งไม่ออกมา
มาแล้วหลังจากนั้นก็เป็นเหตุปะทะคาบรมกันนะครับ

ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะครับ

ไม่ใช่ใช้กำลังในการตัดสินปัญหาแบบนี้เอง
อกจากนี้เพจดังยังระบุว่า
จากถูกทำร้ายร่างกายและทำให้เสียทรัพย์
แต่ตำรวจรับแค่เหตุทำร้ายร่างกาย
ส่วนกรณีทำให้เสียทรัพย์ก็คือการถูกถีบรถเนี่ยนะฮะ
ให้ผู้เสียหายไปหาหลักฐานมาว่าถูกกระทำจริงหรือไม่
ซึ่งถ้านำคลิปหลักฐานที่เพจดังนำมาแชร์
ก็จะเห็นได้ว่าหนึ่งในสามของกลุ่มคนขับแท็กซี่พัทยา
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หน้าร้านสะดวกซื้อย่านโรงเรียนพาณิชย์นาวี
พัทยาใต้บ่ายสองโมง
ของเมื่อวานนี้ภาษบดีที่ ยี่สิบสี่ มกราคม

แต่มาพบ ว่าสองฝ่ายเนี่ย
น่าจะมีปัญหาอะไรกันมาก่อนที่ไม่ใช่จุดนี้นะคุณ
แล้วก็ขับไล่ตามกันมาจนกระทั่งถึงจุดนี้
แหละครับหน้าร้านสะดวกซื้อย่านโรงเรียนพาณิชย์นาวีพัทยาใต้เนี่ย
แล้วก็มาปะทะคาบรมกันที่จุดนี้
มีพลเมืองดีเห็นถ่ายคลิปไว้
แจ้งเจ้าหน้าที่สพเมืองพัทยาตำรวจสายตรวจมาถึงจุดเกิดเหตุ
นำตัวทั้งสองฝ่ายไปโรงพักนะครับ
แล้วก็นัดหมายให้มาสอบปากคำอีกครั้งภายหลัง
ซึ่งจะมีการแจ้งข้อหาและบทลงโทษต่อไปนะครับ
ก็นี่แหละครับเขาบอกว่าข้อมูลเพิ่มเติม
ทราบว่าแกรปคาร์คันในภาพนี้คือสีน้ำตาลคันนี้
คือมีปัญหากับแท็กซี่พัทยากลุ่มนี้มาหลายครั้งแล้ว
ซึ่งครั้งนี้ก็มีการถ่ายภาพแล้วก็ลงบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานรวมถึงครั้งอื่นที่เคยมีปัญหากัน